ถูกกระบะดำหล่นทับ
เสียชีวิตคาที่นะครับ

มีผู้เสียชีวิตที่บริเวณภายในโรงงานแห่งหนึ่ง

รุดไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลที่
รวมใจการกุศลราชบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุก๑๐ล้อพ่วง
ี่ห้ออิซูซูสีน้ำเงินขาว

ถูกดำลงกองไว้กับพื้น

นกดำอายุห้าสิบสองปีคนขับเนี่ย
ถูกทับเสียชีวิตในลักษณะที่คุณ

จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตาย
ขับรถบรรทุกอาหารสัตว์คันนี้

เพื่อจะมาส่งอาหารสัตว

มันค้างไม่ยอมยกลงมา

ทับศีรษะจนเสียชีวิตคาที่นะครับ